สวัสดีครับ ช่วงที่ผ่านมาหลายพื้นที่ต้องเจอกับอุณหภูมิที่ร้อนจัดเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน เพราะว่าช่วงเวลานี้เองเนี่ย
เป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์นั้นโคจรมาตั้งฉากกับพื้นที่ดังกล่าวนะครับดังนั้นในพื้นที่เหล่านี้ถ้าหากไม่มีฝนไม่มีกลุ่มก้อนเมฆเข้ามาปกคลุมแสงแดดก็จะค่อนข้างแรงเลยทีเดียวแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับมีข่าวดีก็คือเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศก็จะมาดับร้อนพื้นที่ดังกล่าวนะครับปัจจัยแรกก็คือเรื่อ

กระจายตัวในหลายพื้นที่จุดที่มีอากาศร้อนแต่เดิมต้องระวังเป็นพิเศษและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปต